ลอตเตอรี่ก็อย่าไปซื้อเยอะแต่ถ้าอยากจะซื้อแล้วยังไม่มีเลข

เขาบอกตัวเงินตัวทองถ้าเข้าบ้านแล้วก็จะเอาโชคเอาลาบมาให้
แล้วถ้าเข้าวันพระใหญ่แล้วโอ้โห ก็ได้ลุ้นกันล่ะ ครับ โอ้โ ฮ

พี่ครับ พี่ครับพี่ ช่วยขยับตัวนิดนึง ไม่เลย

หา เอาโชคมาให้พี่เหรอลูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
หนูบอกว่าพี่จะถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้ใช่ไหม

รางวัลที่หนึ่งนะลูกตัวเงินตัวทองบุกเข้ามาบ้านเลขที่เราแปะไว้ให้ดูไม่เอาลงเลยเห็นไหมนะฮะหนึ่งหนึ่งสองแปดทับหนึ่งหก
ครับอยู่ในซอยสามสิบเอ็ดช่วงเวลาหกโมงสามสิบหกนาทีเมื่อวานนี้วันพระใหญ่ยี่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
เจ้าของคลิปนะลงมาจากบนชั้นสองของบ้านนะครับก็ตกใจสิครับเจอเจ้าตัวเงินตัวทองนี้
มันอยู่ตรงมุมบันไดขึ้นลงบ้านเนี่ย ตัวทองเนี่ยเข้ามาในบ้านได้ยังไงก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
ก็พบว่านี่ฮะ เจ้าเงินตัวตัวเงินตัวทองเนี่ยน่าจะเข้ามาทางประตูหลังบ้าน แล้วก็ใช้หัวมุดนะฮะนะครับ
เข้ามาแบบนี้ แต่ออกจากบ้านไม่ได้มันก็เลยคงจะคลานขึ้นมาบนบันไดแบบนี้
ท้ายเจ้าของบ้านบอกโอ้โหพี่รอปภช่วยหน่อยนะฮะทำคนเดียวไม่ได้ซะแล้วนะครับ
นี่ตอนที่มาดูนะอยากจะรู้ว่ามันเข้ามายังไงนะเห็นหมดเลยฮะ
ก็สำรวจซะทั่วบ้านเลยเนอะ เออ ดูสิ เออ นะฮะ
ตอนที่มันไปบ้านก๊อฟเป็นแบบนี้ไหมตอนที่มันเข้าบ้านก๊อฟเป็นแบบนี้
วิ่งอยู่ในสวนผมก็วิ่งไล่ตามมันหามันไม่เจอเออ
นี่ขึ้นไปเลย
ไปดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับยังไม่หมดไปที่ชัยนาธนะฮะ
ตัวเงินตัวทองเนี่ยเข้าบ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่สองวันพระใหญ่เหมือนกันใช่ไหมก๊อฟ
ใช่ครับ นี่ นะฮะ แต่ไปเจอเจ้าเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นชื่อเจ้าตูบนะฮะ
มันวิ่งไล่กัดจนเลือดสาดเลยนะทำให้ตัวเงินตัวทองเนี่ยหนีตายนะฮะ
ต้องไปอยู่บนต้นมะม่วงสูงตั้งสามเมตรโอ้มันขึ้นไปยังไงน่ะ
เจ้าของบ้านมาเจอนะครับแล้วก็แจ้งกู้ภัยให้มาจับ
กู้ภัยเนี่ยต้องใช้เชือกบ่วงคล้องคอตัวเงินตัวทองเนี่ย
จะลากลงมาจากต้นไม้แล้วก็จับมัดมือมัดเท้านะครับ
ซึ่งระหว่างจับเนี่ยนะฮะตัวเงินตัวทองมันนอนนิ่งแกล้งตาย
แกล้งตายแต่ลงมาปั๊บเสร็จกู้ภัยเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะที่มีตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน
คิดว่ามาให้โชคแน่นอนก็คงจะจัดบ้านเลขที่ไปนะเมื่อกี้นะฮะ

ผมก็ดูเพลินเลยกำลังคิดถึงอยู่แล้ว